โอ้โหคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
ถ้าใครเป็นแฟนไทยรัฐทีวีติดตามดู
ไทยรัฐนิวโชว์วันก่อนที่ทนายเดชากรุณาให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์สด

วันนั้นท่าทางท่านหงอยซึม

แต่เมื่อวานนี้คนละจุ๊กรูนะ
เดี๋ยวอาจจะมีบรรยากาศให้ได้ดูว่าจุ๊กกรู
เพราะว่าทนายเดชาบอกว่ากราบลาพระมารดา

หมดเวรหมดกรรมแล้วใช้คำนี้เลย
แล้วก็ชูกำปั้นสองมือแบบนี้

คุณผู้ชมครับไปดูนะฮะทนายเดชากิติวิทยานันท์
ทนายความของคุณแม่คุณแตงโมนี่แหละครับ
ประกาศถอนตัวนะฮะประกาศถอนตัวจากการเป็นทนายความของคุณแม่นะครับ
โดยบอกเหตุผลบอกว่ามีความเห็นทางคดีไม่ตรงกันนะครับ
แล้วก็บอกด้วยว่ารถทัวร์ย้ายไปที่อื่นได้แล้วนะ เออ

ไปจอดหน้าบ้านแกอยู่หลายเป็นเดือนอะ นี่นี่นี่นี่นี่คอมเมนต์เนี้ยโพสต์นี้
ทนายตั้มไปแสดงความยินดีด้วยนะ นี่แหละครับ รถทัวร์ย้ายที่จอด
พูดถึงทนายตั้มเรื่องของการถอนตัวมีความเกี่ยวพันกับทนายตั้มด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวจะบอกให้ฟังทนายเดชาเปิดใจถึงสาเหตุ
ถอนตัวจากการเป็นทนายของคุณแม่มาจากเหตุผลสามข้อหลัก
ดังนี้ครับคุณผู้ชมครับหนึ่งความเห็นทางคดีไม่ตรงกันแล้ว
แม่ตอนนี้ไปเชื่อสสเต้เชื่อคุณอัจฉริยะเชื่อบังแจ๊ก
มองว่าเป็นคดีฆาตกรรมแต่เขาเองยังเชื่อในพญาหลักฐานที่มี
ว่ามันสุดแค่ประมาทเหตุผลที่สองเรื่องที่แม่ส่งมือถือ
ให้คุณแตงโมไปให้บังแจ๊กแล้วแม่อ้างว่ามือถือมาอยู่ที่เขาเนี่ย
ซึ่งเรื่องนี้เขารับไม่ได้ว่าแล้วเหมือนกันส่วนข้อสามเรื่องที่แม่
จะให้ฟ้องทนายตั้มนี่ไงมาถึงแล้วคือแม่จะให้ฟ้องทนายตั้ม
ไม่พอใจที่ทนายตั้มมาโพสต์ต่อว่าแม่ เขาเพิ่งคืนดีกันนี่ทนายเดชากับทนายตั้ม
ทนายเดชาบอกเลยแม่ทนายตั้มเพื่อนผม ทนายตั้มเพื่อนผม
ผมทำไม่ได้คุณแม่ไม่พอใจอันนี้ทนายเดชาบอกนะ
แล้วก่อนที่จะถอนตัวเนี่ยได้คุยกับคุณแม่ยัง
คุยแล้วเข้าใจกันดีอนุญาตให้ถอนจากการเป็นทนายความของคุณแม่ได้ครับ
แล้วก่อนจะโบกมือลาทนายเดชาก็แสดงความเป็นห่วงแม่ด้วยนะ
อันนี้สำคัญนะคุณผู้ชมนะอันนี้สำคัญ
คือทนายเดชาเนี่ยเขาจะรู้จะเห็นรูปในโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมเนี่ย
ไม่แปลกหรอกเพราะเขาเป็นทนายความของคุณแม่มาเจ็ดสิบเจ็ดวัน
เขาบอกมันมีสามสิบรูปคุณผู้ชมปุ้ยดอม
รูปอันตรายใช่ไหม สามสิบรูปอันตรายเพราะอะไรอะ
มันมีภาพนักการเมือง นักธุรกิจที่มีชื่อเสียง
แต่ว่าไม่รู้ว่ามีอยู่ในลักษณะไหนเราก็ไม่รู้
ทนายเดชาเป็นห่วงว่าสักวันไหมล่ะ
แจ๊กเนี่ยจะเอารูปภาพเหล่านี้
ออกมาแบล็คเมลใครที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณแตงโมน่ะ
ฝากถึงแม่เป็นคำสุดท้ายนะระวังผ้ามันจะหลุดนะ
ค่ะ
ไม่มีรักกันเหมือนเดิมว่าจะชวนแกไปทานข้าวอยู่เป็นห่วง
นะครับก็ฝากคุณดายศนะครับไปดูแลคุณแม่ด้วย
เพราะวันเนี่ยคนเข้าไปเกี่ยวข้องกับแม่เยอะนะ
โดยเฉพาะบางแจ๊กเนี่ยผมเป็นห่วงมาก นะ
ไม่รู้พูดอีกท่าไหนจนได้โทรศัพท์ไปเนี่ยน่ากลัว
ข้อมูลในนั้นมันมีอะไรที่มันกระทบบุคคลภายนอกเยอะนะ
แล้วผมเชื่อวันข้างหน้าเดี๋ยวเขาต้องปล่อยภาพลับออกมาอีก
ซึ่งจะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงเสียหาย และผมห่วงว่ามันอาจจะมีการเรียก

หลังจากนี้ก็ภาวนาให้แม่ชนะคดี

ต่อจากนี้ถือว่าหมดเวรหมดกรรม
ฟังผมมันไม่ได้อารมณ์หรอกฟังทนายเดชาดีกว่า

วันนี้ก็ขออนุญาต กราบลาพระมารดานะครับ
สิ่งที่ผ่านมาอะไรที่ทำให้คุณแม่รู้สึกไม่สบายใจ
ทนายเดชาก็ขอกราบพระมารดา
ขอให้พระมารดาได้ที่ปรึกษาใหม่ที่เป็นคนที่รักพระมารดาแบบนาน
ระวังนะครับคุณแม่คุณแม่เป็นคนบอกกับผมเอง
หมดโปรแล้วก็ทิ้งแตงโมไว้ที่ท่าน้ำ
ก็ขอให้พระมารดานะจงเจริญครับ
หมดเวรหมดกรรมแล้วเว้ย
เกินไปหน่อยเกินเกินทนายเดชา เออเดี๋ยว เมื่อกี้อะไรนะ
ขอให้ได้เจอทนายที่อะไรนะ รักคุณแม่

ก็รักให้เลยเจ็ดสิบเจ็ดวันแล้วกันคุณผู้ชม

อยู่กับคุณแม่นานที่สุดครับเจ็ดสิบเจ็ดวัน ไปดูหน่อยไหม ครับ
ว่าคนแรกลืมเขาหรือยัง ลืมเขาหรือยังสิบสองวัน
อันนี้ไม่ถึงสองสัปดาห์นะ นี่ต้องร้องเพลงนี้นะ
ลืมผมหรือยังครับแฟน เออนี่กฤษณะศรีบุญพิมพ์สวย
ทำงานได้สิบสองวัน ทนายเดชานานที่สุด
กลางปีกปกป้องคุณแม่มาเจ็ดสิบเจ็ดวันแล้วก็โบกมือลากัน
ต่อจากนี้ครับไปที่สีแดงฮะเนี่ยสีแดงที่หน้าจอกราฟิก
เป็นหน้าที่ของทีมกฎหมายของสสเต้และนายอัจฉริยะ
จะมาสารต่อคดีนี้ให้กับคุณแม่นะฮะ
คุณแม่เนี่ยถ้าดูแล้วนะครับระยะเวลา
รวมกันมาสามเดือนใช้ไปแล้วสองทีม
กำลังจะใช้ทีมที่สามก็จะเป็นสามเดินสามทีมนะฮะ

ยังค่ะคุณผู้ชม ใครรับไม้ต่อนะพี่เบิร์ต
อะไรนะ ไทยรับไม้ต่อนะคะ ไทยศรีวิไลใช่ไหม
พี่เต้ใช่ไหมพี่เต้สสพี่เต้จากพรรคไทยศรีวิไล
แล้วก็เป็นหัวหน้าพักด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะไปจับมือกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะ
มาดูแลคดีแตงโม ต่อนะคะ
คือตอนนี้เอาจริงก่อนหน้านี้ชุดค่ายความคิด
มันแบ่งเป็นสองค่ายถูกไหม ค่ายที่เชื่อว่าประมาท ใช่

ค่ายที่เชื่อว่าคุณแตงโมถูกฆาตกรรมก็เป็นอีกค่ายหนึ่ง
ตอนนี้สสพี่เต้บอกว่า
คุณแม่ของคุณแตงโมเชื่อแล้วนะว่าลูกสาวถูกฆาตกรรม
ก่อนหน้านี้แม่พยายามเก็บข้อมูลแบบเงียบมาโดยตลอด
กระทั่งมีความคิดเห็นไม่ตรงกับทนายความคนเก่าก็คือทนายเดชา
ก็เลยมอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายของภักดิ์ไทยศรีวิรัยเนี่ย
เข้ามาดูแลคดีคุณแตงโมและทุกคดีที่เกี่ยวเนื่องทั้งหมด
โดยสสพี่เต้บอกว่าทีมกฎหมายที่เตรียมไว้นี่
ก็จะมีทีมทนายความกว่าสิบคน

อดีตผู้พิพากษาสารสูง

ช่วยกันเขียนคำฟ้องเองเลยนะคะ

ปกติแล้วถ้าเกิดว่าไปตามกระบวนการยุติธรรมแบบปกติเนี่ย

ตำรวจก็จะทำหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน

สรุปสำนวนคดีส่งให้อายการ
เพื่อให้อายการมีคำสั่งฟ้องต่อสาร

เดี๋ยวจะรวบรวมพยาหลักฐานฟ้องฟ้องตรงต่อสารเลย
ไอ้ที่พูดกันมาเนี่ยเข้าใจพี่เต้

แต่วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ด

ดาวแปดแฉกเขาออกมามาก่อนการแล้ว

เต้บอกว่าเดี๋ยวจะใช้ทีมนี้ค่ะ
ช่วยกันเขียนคำฟ้องยื่นตรงต่อสารอาญา
เป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อย
ฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาไว้ซึ่งผลประโยชน์

หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาความผิดอื่น

ตามประมวลกฎหมายอาญาอย่างเดียวนะ
เต้บอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องคดีแพ่งด้วย
เรียกค่าเสียหายจากคนบนเรือให้คุณแม่คุณแตงโม

เรื่องนี้ค่ะประเด็นนี้ค่ะสสพี่เต้ยืนยันว่าไม่มีเรื่องนี้นะ
ทนายตั้มรับผิดชอบคำพูดที่ตัวเองพูดไว้ด้วย
ส่วนตัวมองว่าบังแจ๊กเป็นพลเมืองดี
ในขณะที่ทนายตั้มบอกว่าบังแจ๊กคือมิจฉาชีพ
แต่สสพี่เต้บอกว่าบังแจ๊กคือพลเมืองดี
การกระทำของบางแจ๊กเป็นประโยชน์และที่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
เพราะช่วยกู้ข้อมูลจากมือถือของคุณแตงโมออกมาได้ค่ะ ซึ่งคดีแพ่งก็ต้องเดี๋ยวไปคุยในเบื้องต้นก็น่าจะประมาณฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายน่าจะประมาณตามกฎหมายก็ประมาณสักสองร้อยล้านด้วยกันตามกฎหมายมีผู้เสียหายได้สองคนคือ คุณแฟนแฟนน้องแตงโมกับแม่น้องแตงโม
ในการไขคดีนี้ แล้วก็คิดว่าคงไม่มีใครมีอิทธิพลที่จะมาเหนือกว่าพรรคไทยศรีวิไลย์

ทนายตั้มก็ออกมาตั้งสังเกตว่ามันเป็นขบวนการ
ในการใช้มือถือของแตงโมเป็นเรื่องรับผลประโยชน์
เรารับคดีมาดูเนี่ยเรามองยังไงครับ

ทนายตั้มจะพูดอะไรก็ต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเองด้วยนะฮะ
เพราะว่าตัวเองก็มีคดีเยอะอยู่แล้วนะฮะ
ถ้าไม่ช่วยคดีแตงโมก็ควรที่จะอยู่เงียบๆนะครับ
ฟังแล้วคือฟ้องคดีใหม่

ใช่ค่ะก็ฟ้องตรงกับศาลเลย
เป็นคดีเรื่องของการฆาตกรรมไปนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้สสพี่เต้ยังบอกด้วยนะคะ
ว่าตอนนี้คุณแม่ของคุณแตงโมตอนนี้สบายใจดี

ส่วนตัวแล้วนะคะสสพี่เต้เชื่อว่า
แม่ไม่มีพฤติกรรมบกพร่องตามที่สังคมวิจารณ์
แต่แม่อาจตกเป็นเครื่องมือของสื่อบางสื่อ

ใครก็ตามที่กล่าวหาพูดให้ร้ายแม่แตงโม
แล้วก็ทำให้คุณแม่ของคุณแตงโมไม่สบายใจ
ทางทีมกฎหมายของภักดิ์ไทยศรีวิรัย
จะดำเนินการทั้งหมด

รวมถึงคนที่ขัดขวางกระบวนการยุติธรรมด้วย

คุณผู้ชมหลังจากที่สสพี่เต้นะคะ

ตกเย็นรู้ไหมคะตกเย็นรู้ไหมคะ

สสพี่เต้ควงคุณแม่พนิดาค่ะ

ไปนั่งรับประทานอาหารเย็นแล้วขึ้นไปร้องเพลงด้วยจ้า

รู้ไงว่าคุณแม่ชอบร้องเพลง

เออแต่อยากรู้นะคุณแม่ยังร้องในวีซิงอยู่หรือเปล่า ร้อง

ก็สสพี่เต้ก็ต้องนะ

ไม่ใช่ว่าเพราะว่าคุณแม่เขายังเป็นคุณแม่คนเดิมนะ

ทำอะไรจะต้องให้คุณแม่อนุญาตก่อนนะ
อันนี้ก็เตือนความจำสอสอพี่เต้ด้วย

เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกไปรายงานเมื่อสักครู่

ชาวเน็ตเขาตั้งเขาตั้งข้อสังเกตแล้ว
แต่รอบหลังเนี่ยที่มาอยู่กับทีมพี่เต้ทนายกฤษณะบอกเป็นแค่ที่ปรึกษา
แต่ไม่ได้ไม่ได้ดูโดยตรงนะครับ

คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

แกบอกแกไปแจ้งความ
กับคุณกระติกเลยนะ ในข้อหาให้การเท็จนะฮะ
เรื่องของมีการแก้ไขเวลาของรูปภาพด้วยรวมไปถึง
ไปยังสำนักงานอายการสูงสุดคุณผู้ชม
คือข้อหาให้การเท็จก่อนหน้านี้ที่กระติกโดนไป
อันนั้นประเด็นเรื่องของวายถูกไหมคะ
ปริมาณวายจำนวนวายแต่นี่ไม่ใช่
ข้อหาให้การเท็จที่ลุงอัดแกไปแจ้งเนี่ยคือมันมีผลต่อคดีหลักเลย
ใช่แล้วครับ แต่อันเนี้ยเนี่ยไปสำนักงานอัยการสูงสุดก่อน ค่ะ
คุณอัจฉริยะเนี่ยขอให้อายการสูงสุด
มีคำสั่งไปยังอายการจังหวัดนนทบุรี
เพื่อมีคำสั่งให้ตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
ดำเนินการตามข้อเรียกร้องแปดข้อดังนี้
หนึ่งเลยให้ไปสอบปากคำแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์
ในฐานะพยานผู้เชี่ยวชาญคนกลาง
ประเด็นที่ระบุข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์ได้
ว่าแตงโมตกท้ายเรือหรือหัวเรือกันแน่ครับ

ประเด็นที่สองคือให้สอบปากคำพันเอกนายแพทย์
ธวัชชัยกาญจนรินอดีตศัลยแพทย์โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ในประเด็นเรื่องบาดแผลที่ต้นขาขวา

คุณหมอธวัชชัยเนี่ยโพสต์เรื่องนี้บ่อยมาก บอกว่าดูแล้ว ใช่
มันไม่ใช่การโดนใบพัดเรือ
อะแล้วประเด็นที่สามครับที่คุณอัจฉริยะส่งไปยังสำนักงานอัยการสูงสุดคือ
ให้สอบปากคำผู้เชี่ยวชาญด้านเรือ
ในประเด็นที่ระบุว่าการตกท้ายเรือเป็นไปไม่ได้
ประเด็นที่สี่ครับสอบปากคำนายบอล
ในประเด็นที่หลังจากคนเรือนำเรือมาเก็บ
ได้มีการนำเรือออกไปใช้งานที่ไหนอีกหรือเปล่า
ประเด็นที่ห้าคุณอัจฉริยะบอกให้สอบปากคำในเสีย
ในประเด็นเรื่องเซิร์ฟเวอร์ภาพวงจรปิดภายในอู่เรือว่า

ประเด็นที่หกครับให้หน่วยงานกลางเช่นกองพิสูจน์หลักฐานกลางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หรือสำนักงานพิสูจน์หลักฐานสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
ทำการตรวจพิสูจน์เรือลำเกิดเหตุใหม่เลยเพื่อหาคราบเลือด
แต่ไม่ให้พิสูจน์หลักฐานหนึ่งเป็นผู้พิสูจน์เพราะไม่ไว้ใจครับ
ประเด็นที่เจ็ดให้ดำเนินการยึดเสื้อผ้าในคืนวันเกิดเหตุ
ประเด็นสุดท้ายประเด็นที่แปดให้ตรวจสอบข้อได้จริงเรื่องอาวุธมีด
ทางด้านนายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดก็บอกว่า
หลังรับเรื่องจากคุณอัจฉริยะมาแล้วก็จะรีบส่งให้อัยการสูงสุดพิจารณา
แต่ก็ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าอายการสูงสุดจะพิจารณาทันก่อนสั่งคดี

นั่นน่ะสิ อย่างที่บอกวันนี้แล้วนะยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมเนี่ย ต่อมาครับคุณอัจฉริยะยังไม่จบนะ
เดินทางไปที่กองปราบปรามเพื่อจะแจ้งความดำเนินคดีกับคุณกระติกอิสรินในข้อหาให้การเท็จ
ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมครับ
นี่แหละที่จะไปเปลี่ยนสาระสำคัญของคดีนะคะ
ใช่ครับแล้ววันนี้คุณผู้ชมจับตาดีๆสิบเอ็ดโมงเช้า
คุณอัจฉริยะจะแถลงข่าวร่วมกับทีมทนายความของพรรคไทยศิวิไลของพี่เต้

ใช่แล้วฮะที่อาคารรัฐสภา ยืนยันว่าทีมนี้ไม่มีทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยมาร่วมทีม
เพราะไม่มีประสบการณ์ในคดีแบบนี้อันนี้ที่คุณอัจฉริยะบอกไว้นะฮะ
คุณอัดแกใช้ทีมทนายของแกด้วย

คุณผู้ชมครับหลังจากที่เรารู้กันแน่นอนแล้วล่ะว่ามือถือของคุณแตงโมเนี่ยอยู่ที่บางแจ๊กใช่ไหม
สุดยอดเขาช่างสังเกตแล้วเขาสังเกตจากไหนรู้ไหม อะไร
สังเกตจากที่น้องชมพู่เนี่ยสัมภาษณ์บังแจ๊กในรายการไทยรัฐนิวโชว์เนี่ย

โอ้โหมองไปได้ยังไงทะลุไปถึงนู่น
ทะลุไปถึงนู่นค่ะหัวดับเพลิงนู่น หัวดับเพลิงนู่น
ทะเบียนรถนู่นโอ้โหช่างสังเกตจริงแล้วมีความรู้ด้วย
หลังจากตำรวจไทยเริ่มก่อนแกะรอยโดยข้อมูลใช้แอคเคาน์ของคุณแตงโมเนี่ยนะ
คาดว่ามือถือน่าจะส่งมาจากบอสตันรัฐแมสซาชูเซตส์สหรัฐอเมริกาใช่ไหม
แต่บางแจ๊กอ้างกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเขาอยู่แคลิฟอร์เนีย
เตรียมจะกลับประเทศไทยพูดไปเรื่อย
ตั้งข้อสังเกตหลังจากเห็นสภาพแวดล้อมรอบตัวบังแจ๊ก
ขณะวิดีโอคอลกับทีมข่าวจึงเชื่อว่าบังแจ๊กเนี่ย
น่าจะอยู่ชิคาโกรัฐอิลินอยมากกว่าเพราะอะไรอะ
เขาสังเกตจากสภาพแวดล้อมทั้งป้ายทะเบียนรถหัวดับเพลิง
มันเป็นของรัฐอีลีนอยครับคุณผู้ชมครับที่นั่นแต่ละรัฐเขาก็จะมี
กฎหมายต่างกันลักษณะของอะไรต่างกัน
ครับ เขาเป็นมลรัฐไง เออ ช่วงเวลาที่วิดีโอคอลกับผู้สื่อข่าวนั้น
บรรยากาศที่สหรัฐรอบตัวบางแจ๊กโอสว่างโล่เลยล่ะ
แจ๊กไม่ได้ใช้ชื่อจริงทั้งเวลาที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ
แล้วก็ในประเทศไทยนะไม่ได้ใช้ชื่อจริงเพราะจากการตรวจสอบตรวจสอบไปถึงโน่นเนี่ย
ใบตรวจคนเข้าเมืองของไทยแล้วก็บัตรไอดีของบางแจ๊ก
ที่ที่นิวยอร์กพบว่าเป็นที่อยู่ปลอมครับแล้วก็ชื่อปลอมครับ
โดยพบว่าบางแจ๊กใช้ชื่อของนักกีฬาชาวปากีสถาน
ซึ่งขณะนี้ทางเพจได้ประสานงานกับตำรวจแล้ว
การแสดงข้อมูลที่ไม่ตรงไปตรงมาแบบนี้
นี่ขนาดนู่นเขายังเป็นห่วงเลยเป็นห่วงในคดีคุณแตงโม
เพราะอาจจะเกิดปัญหาต่างตามมาเนี่ยครับเป็นห่วงเรื่องเดียวกับทนายเดชาด้วย
คือการปล่อยภาพที่ไม่เหมาะสมกับคุณแตงโมไง
แล้วก็รวมถึงบุคคลอื่นรวมถึงจะแบล็คเมลคนอื่นเขาหรือเปล่า
ไม่เชื่อว่าบังแจ๊กจะกลับประเทศไทยหรอก
ขณะที่ทีมข่าวสอบถามบางแจ๊กเพิ่มเติม
นี่ไงปุ้ยที่พี่บอกว่าบางแจ๊กพูดไปเรื่อย
วันก่อนบอกกำลังจะไปขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ใช่ ตอนนี้ยอมรับแล้วว่าไม่ได้อยู่แคลิฟอร์เนียจริง
แต่ไม่ขอบอกว่าอยู่ที่ไหนเพื่อความปลอดภัย

แล้วจะกลับประเทศไทยไหมล่ะจะเอาโทรศัพท์มาคืนคุณแม่คุณแตงโมไหม

แจ๊กบอกว่าไม่มีกำหนดที่แน่ชัด
วันก่อนจะไปขึ้นเครื่องบินอยู่แล้ว
ถ้าขึ้นวันนั้นวันนี้น่าจะถึงแล้วนะ
บอกไม่มีกำหนดที่แน่ชัดกลับมาเมื่อไหร่
เดี๋ยวบอกเองบังแจ๊กว่าเราฟังบังแจ๊กหน่อยฮะ ก็มันไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับคดีอะ เพื่อ

ตัน ค่ะ หรืออยู่อิลลินอยส์ใช่ไหมคะถูกไหมคะ อันนี้ถามแทนนิดนึงสรุปแล้วก็คือเราไม่ได้อยู่ที่แคลิฟอร์เนีย อืม
แต่ก็คือไม่อยากบอกว่าอยู่ที่ไหนเพื่อความปลอดภัย ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลักฐ
มือเราเนี่ย เดี๋ยวก็หาย เราเป็นคนที่นี่เราจำเป็นต้องสวมชื่อไหม
เราชอบชื่อเราอะที่พ่อแม่ตั้งให้เนี่ย เราพอใจ
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงครับผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวน
อาชญากรรมทางเทคโนโลยีระบุว่าจากการตรวจสอบประวัติของบางแจ๊ก
สัญชาติปากีสถานเคยถูกดำเนินคดีข้อหา overstay
หรือว่าอยู่ในราชอาณาจักรเกินกว่ากฎหมายกำหนด สี่ร้อยห้าสิบ วันนะนะ
สารมีคำสั่งเนรเทศออกจากราชอาณาจักรไทยเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพัน

ซึ่งจะเดินทางเข้าไทยได้อีกครั้งนั้นนะหรือต้องเป็น ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ
แล้วฝากถึงบังแจ๊กด้วยว่าผมไม่ได้ฝากนะบังแจ๊กนะ
พลตำรวจโทกรชัยท่านฝากบอกอย่าดูถูกตำรวจไทย
อยากจะให้บังแจ๊กมาประเทศไทยแล้วมาเห็นเอกสารในมือนี่ในมือนี่
แล้วจะรู้ว่าตำรวจไทยไม่ธรรมดาถ้าเก่งจริงให้มาเมืองไทยนะ
ตำรวจไซเบอร์พร้อมเสมอครับพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงครับ